กันต่อนะคะกับเรื่องราวของการครบรอบการจากไป สามสิบ ปีราชินีลูกทุ่งนะคะแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยค่ะสำหรับคอนเสิร์ตคิดถึงเสมอพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะนี่
บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะได้มีโอกาสเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังคอนเสิร์ตต้องบอกว่าทับลูกทุ่งแบบนี้เลยนะคะเพราะ ว่า ค่ะ
โอ้โหนักร้องลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริงมากันเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะน้องสาวแม่พึ่งทั้งสองคนค่ะ
พี่โอ่งสลักจิตพี่ไก่จันจวงค่ะนี่นะคะมาแบบว่าเพลงเพราะมาก
ยิ่งใหญ่มากจริงจริงนะคะร่วมด้วยลำยองหนองหินห่าวค่ะ
น้องเบลนิพาดาค่ะรัชนกศรีโลพันธ์หญิงทิติการนะคะ
ตะกะแตนชนระดาโอ้โหตรีชัยนรงค์ก็มาคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าตั๊กกะแตนคุณผู้ชมให้ดูชุดค่ะ

แดนเซอร์อลังการยิ่งใหญ่มากจริงนะคะ

แล้วตั๊กกะแตนร้องสดคุณผู้ชมแบบขนลุกเลยอะ

แล้วพี่ยุ้ยเนี่ยสนิทกับแม่พึ่งมากนะคะตั้งแต่สมัยที่เขายังเด็กอยู่ด้วย
ขับกล่อมเพลงโลกของพึ่งคุณผู้ชม
ฟังแล้วแบบอึ้งตะลึงตะลึงทั้งสตูดิโอเลย

น โอ้ คู่มันคู่ไม้ ต้องลาย มาลา แสนเลวเพราะเล
ลืมความหลังครั้งก่อน สะท้อนใจ

จริงนะคะแล้วเพลงแม่พึ่งต้องบอกว่าขลังจริงนะคะ
ทุกคนศิลปินเนี่ยต้องไปไหว้ภาพแม่พึ่งเนี่ยค่ะหน้าสตูดิโอค่ะ

แล้วก็คือแบบอยากให้แบบโดนจิตโดนใจให้คนดูชื่นชอบเพลงของแม่พึ่งค่ะ
โดยพี่โอ่งนะคะแล้วก็พี่ไก่น้องสาวแม่พึ่งนะคะ
เปิดเผยความรู้สึกว่าความพิเศษของงานครบรอบ สามสิบ ปี
จากไปแม่พึ่งปีนี้อยู่ที่ความผูกพันที่เลขสามตัวค่ะ

เพราะว่าตอนที่แม่เพิ่งเสียก็เสียอายุตอนสามสิบย่างสามสิบเอ็ดปี
และตรงกับวันที่ สิบสาม มิถุนายน
โดยหากแม่พึ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะปีนี้ก็จะอายุหกสิบเอ็ดปี
และเชื่อว่าต่อให้มีโควิดก็เอาแม่พึ่งไม่อยู่ค่ะ
เพราะว่าทุกปีวันที่สิบสามมิถุนายน
ตลอดเดือนมิถุนายนว่าก็ได้ เป็นวันของแม่ผึ้งจริง ๆ นะคะ ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ ในแต่ละปีของพี่ผึ้งเนี่ยโควิดไม่เคยเอาพี่ผึ้งอยู่ เพราะว่าอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้สองปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดงาน แต่ว่าวันที่ สิบสาม มิถุนาเนี่ยที่วัดคนเยอะมาก ไม่ใช่แค่ครบรอบ สามสิบ ปีอย่างเดียวนะ แต่ว่า
มันเป็นครบรอบของอายุอายุของพี่พึ่งซึ่งตอนก่อนเสียเนี่ยพี่พึ่งก็จะสามสิบกว่าเข้าสิบสามมิถุนาก็จะตรงเข้า
กับตรงอายุเขาพอดีถ้ากระทั่งปีนี้พี่พึ่งยังอยู่ก็หกสิบเอ็ดขอบคุณแฟนเพลงของพี่พึ่งที่ยังรักและก็ยังเมตตาและก็ยังไม่ลืมผู้หญิงคนนี้ ค่ะนะคะก็ตลอดทั้งเดือนมิถุนายนค่ะตามติดกับบันเทิงไทยรัฐได้ เดี๋ยวเราจะมีศิลปินมาโชว์สดๆนะคะรวมไปถึงภาพบรรยากาศจากวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะก็เชิญชวนไปงานกันได้วันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายนค่ะ ใช่ เชื่อว่าเดี๋ยวคนไปเยอะนะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ในมาตรการ